ดูเรื่องนี้บ้างมีมาให้เห็นอีกแล้ว
จ่ายน้ำมันแต่ไม่จ่ายเออไปเติมน้ำมันแต่ไม่จ่ายเงิน
อ่าปรากฏว่ารถคันนี้ค่ะก็ไปเติมน้ำมันที่จังหวัดอ่างทองที่ปั๊มแห่งหนึ่งค่ะ
สั่งแบบนี้เลยนะเอาเติมเต็มถังเลยคือพันสี่ร้อยบาทอะ
เติมเสร็จปุ๊บโอ้โหพอปิดถังเท่านั้นแหละ ค่ะ
เร่งเครื่องหนีออกไปเลยนะคะเนี่ย ไปเลยค่ะตังค์ไม่จ่าย
คลิปจากกล้องวงจรปิดปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
จับภาพรถยนต์กระบะสีขาวมาเติมน้ำมันในปั๊ม
พอพนักงานปั๊มเติมเต็มถังนำหัวจ่ายออกเท่านั้นแหละ
เร่งเครื่องบึ้นออกไปเลยค่ะพนักงานปั๊มพยายามแล้วค่ะ
ทั้งวิ่งตามทั้งตะโกนเรียกก็ไม่ทันนะคะซิ่งหายไปกับความมืด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมาค่ะนายอนุชาติกิติวงศ์หรือโจอายุสามสิบสองปี
พนักงานปั๊มเล่าบอกว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ย
รถกระบะสีขาวไม่ทราบสีและยี่ห้อติดฟิล์มทึบ
พอขับมาถึงคนขับก็ลดกระจกลงมานิดเดียวนะคะบอกว่าเติมน้ำมันเต็มถัง
คิดเงินรวมแล้วเนี่ยคือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท พอเขาไปเก็บดึงหัวจ่ายออกมาเท่านั้นแหละ
ซิ่งออกไปเลยค่ะสร้างความตกใจให้กับเด็กปั๊มเป็นอย่างมาก
เพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนจากนั้นค่ะทำอะไรไม่ถูกก็โทรแจ้งตำรวจก่อนนะคะ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพเมืองอ่างทองให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนะคะ
แหมเติมน้ำมันแล้วก็ไม่จ่าย
คือเด็กปั๊มเขาอาจจะต้องรับภาระตรงนี้
ตรงนี้แหละที่เห็นใจ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยนะ ค่ะ